ไปดูต่อกันที่หน่องทนากันหน่อยดีกว่านะคะปากแข็งกันอยู่เรื่อยเลยสำหรับหน่องทนาและน้องแพรวาหลายคนงงอยู่ว่าความสัมพันธ์ของคู่เนี้ยคืออะไรเพราะว่าเฉียดกันไปเฉียดกันมาบางทีก็มีรูปที่เหมือนไปเช็คอินในที่ที่เดียวกันตกลงคบกันรึเปล่านะคะหลังจากที่ฝ่ายชายเข้าไปคอมเม้นต์แซวกันเกือบจะทุกภาพ
ว่าก็สนิทกันแหละ แต่เรื่องของสถานะขอให้ไปรอถามฝ่ายชายก่อนค่ะ เพราะว่าอยากให้พี่หน่องเนี่ยเป็นคนพูดก่อน ซึ่งก็จะมีคิวเจอสื่อกันอีกครั้งในวันเปิดตัวสตูดิโอของครอบครัวนะคะ สิบสาม กันยายนนี้ค่ะ
คือจริง ๆ รู้จักกันอยู่แล้วค่ะ เคยไปทำงานด้วยกันที่เกาหลี เพิ่งมาเริ่มเริ่มอุ๊ย โอ๊ยเก็บไว้ เก็บไว้สัมภาษณ์พี่เขาวันที่
เขาเป็นคนตลกค่ะเป็นคนตลกหนูรู้สึกว่าเออจริงเราก็ชอบคนตลกนะ
มารู้ตัวตอนไหนว่าเขาจีบ หรือเราจีบเขา
เขาจีบเขาจีบ เราสิเอ้ย เอ้ยเอ้ยเราจีบ
เขาจีบเราแต่ว่าลองไปถามเขาดูว่ายังไง
นั่นไงหลุดมาแล้วนะคะบอกว่าเขาจีบ
แต่ว่าแพรวาก็เป็นงานเหมือนกันนะ
ให้พี่ไปเจอวันที่สิบสามกันยาไปสัมภาษณ์ฝ่ายชายเอาแล้วกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะฝ่ายชายตอบเนี่ยจะเหมาะสมกว่าจะชัดเจนกว่า